เมื่อวานนี้ถ้าหากว่าใครใช้ถนนพระรามสี่นะคะ
ก็อาจจะเจอกับสภาพการจราจรที่ติดขัดกันหน่อย
เพราะว่ากลุ่มปลดแอบชาวสองร้อยกว่าร้อยคันเลย
เขาไปปิดถนนใต้ทางด่วนพระรามสี่
เหตุการณ์สืบเนื่องมาจากที่มีคลิปคลิปหนึ่งในโลกออนไลน์
ที่ออกมาเป็นประเด็นของตำรวจจราจรที่ตั้งด่าน
แล้วก็ออกใบสั่งให้กับคนใช้รถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ในข้อหาที่ว่าไม่ขับชิดขอบทางซ้าย
เรื่องนี้ทางกลุ่มปลดแอบสองล้อเขาก็มองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยมารวมตัวปิดถนนกันรวมถึง
ไปยื่นหนังสือร้องเรียนกับบกจร.
เพื่อให้ตรวจสอบพฤติกรรมของตำรวจจราจรนายนี้ด้วยค่ะ
ทำไมผมต้องดื้อกับพี่ พวกพี่เคยรับฟังผมบ้างหรือเปล่า พวกพี่เคยรับฟังผม
นี่แหละค่ะนี่คือคลิปที่เป็นการมีปากเสียงกันระหว่างนายโอวาสขวาไทย
กับตำรวจจราจรคนหนึ่ง
ที่ตั้งด่านตรวจอยู่บริเวณหน้าศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจ
โดยตำรวจนายนี้ได้ออกใบสั่งให้กับนายโอวาท
ในข้อหาไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายโดยไม่รับฟังเหตุผลค่ะ
และตำรวจนายนี้ก็อย่างที่ได้ยินเสียงในคลิปนะคะว่ามีขับย้อนสอน
ก็คือขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนออกไป
คนก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ในนามกลุ่มปลดแอบชาวสองล้อ
เขาก็เลยไม่พอใจกับเหตุการณ์นี้
เมื่อวานนี้ค่ะกลุ่มปลดแอบชาวสองล้อที่นำโดยนายพีรสิทธิจิระวงภัยศาล
ประธานกลุ่มปลดแอบชาวสองล้อพร้อมกับสมาชิก
เขาเลยไปยื่นหนังสือร้องเรียนให้กับพันธ์ตำรวจเอกสุปัตย์จรจันทึก
ผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจจราจรหรือว่าบกจร.
เพื่อจะให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของนายตำรวจคนนี้ค่ะ
เราก็อยากเป็นมิตรกันเราคนไทยเหมือนกันอยากเป็นมิตรครับอยากอยากได้กฎหมายที่เป็นธรรมอยากได้การบังคับใช้กฎหมายที่เป็นธรรมวันนี้เราก็จะมาคุยสองเรื่องครับ อ่าอะไรนะครับ ต้องการอะไรบ้างหนึ่ง นี่คือต้องการคุยกันใช่ไหม โอเค ต้องการต้องการที่จะร้องขอความเป็นธรรมก่อน และก็ถามหาความรับผิดชอบในกรณีน้องวาดนี่ข้อที่หนึ่ง

และเรื่องแนวทางการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรกลางครับ
หลังจากนั้นก็ได้มีการสอบถามถึงหลักเกณฑ์การปฏิบัติหน้าที่

เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการลดความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับตำรวจจราจร
มีการสอบถามถึงสถิติด้วยนะคะว่า
ตั้งด่านแบบนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
มันทำให้วินัยของผู้ขับขี่ดีขึ้นจริงหรือเปล่า
แล้วมันสามารถลดเหตุอาจกรรมได้จริงไหมกับการตั้งด่านแบบนี้
โดยก่อนที่กลุ่มปลดแอบชาวสองล้อจะเดินทางไปที่กองบังคับการตำรวจจราจรเนี่ยนะคะ
กลุ่มนี้อย่างที่บอกว่ากว่าร้อยคันเลยที่ไปรวมตัวปิดถนน
บริเวณใต้ทางด่วนพระรามสี่ก็ใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาที

ตั้งใจที่จะเรียกร้องขอความเป็นธรรมก่อนที่จะเดินทางไปยื่นหนังสือค่ะ
คือทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสุปัตย์จรจันทึกผู้กำกับการหนึ่ง
สายตรวจบกจรก็บอกว่ามีการชี้แจงถึงข้อสงสัย
อำนาจหน้าที่ของตำรวจบกจรด้วยนะคะ
คือเขาสงสัยว่ามีอำนาจหน้าที่อะไรบ้าง
คือดูแลเรื่องของความสะดวกในการจราจร
หรือมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายได้ด้วย
ซึ่งก็ได้มีการชี้แจงว่าจริงแล้วตำรวจบกจรมีหน้าที่ทำสองอย่างควบคู่กันไปได้
ถ้าอำนวยความสะดวกในช่วงเวลาเร่งด่วน
ก็มีอำนาจหน้าที่ในการกวดขันการจราจรได้ด้วยเช่นเดียวกัน
คือบอกว่าจะมีการเชิญทั้งสองฝ่ายนะ
ทั้งตำรวจแล้วก็ทั้งเจ้าของคลิปเนี่ย มาปรับความเข้าใจกัน ค่ะ
เพราะว่าทางตำรวจในลักษณะที่เปิดเผยออกมาในคลิป
เรื่องของการพูดจาเรื่องของน้ำเสียงที่อาจจะดูไม่เหมาะสม
ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องเรียกตำรวจมาตักเตือน
ส่วนที่แจ้งความว่ากุญแจรถจักรยานยนต์หายไป
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพในคลิปนะคะ
เพราะว่าภาพในคลิปมันไม่ค่อยชัดมาก
ก็ต้องมีการตั้งกรรมการตรวจสอบ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความจริงกันต่อไป
ซึ่งสุดท้ายก็ได้มีการจับไม้จับมือกันนะ
แล้วก็บอกว่าประชาชนกับตำรวจจริงแล้วก็เป็นพี่น้องกัน
สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ทางกลุ่มรถจักรยานยนต์ก็พอใจปรบมือกล่าวขอบคุณ
แล้วก็แยกย้ายกันไปในสุดท้ายช่วงสุดท้ายนะคะ
คือจับเข่าคุยกันยังไงก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ